สวัสดีครับ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีครับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยยิ่งเข้าใกล้ช่วงเทศกาล
ตรุษจีนนะครับหลายๆคนวางแผนเดินทางท่องเที่ยวตามจุดต่างๆทั่วไทยตอนบนยังจะหนาวอีกหรือเปล่า
ส่วนบริเวณทางตอนล่างฝนนั้นยังมีโอกาสตกหนักอีกหรือไม่
ในเช้าวันนี้ใครที่จะเดินทางท่องเที่ยววางแผน
ที่จะเดินทางในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้มาฟังดีนะครับ
เริ่มต้นดูเรื่องของลมหนาวกันก่อนแล้วกันนะครับ
เช้าวันนี้อย่างที่คุณเขมสอนได้บอกไปนะครับ
ว่าหลายพื้นที่ในเมืองของเรานั้น
ยังคงได้สัมผัสอากาศเย็นสบาย

เช้านี้ก็ยังคงเย็นสบายอยู่นะครับ
ปัจจัยสำคัญก็คือเรื่องของบริเวณความกดอากาศสูง

ตอนนี้ยังแผ่ปกคลุมบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
บริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปจะอ่อนกำลัง

ภาพรวมความหนาวเย็นก็จะหายไป
แต่ว่าลักษณะอากาศตอนเช้าเราก็ยังได้สัมผัสลมเย็น

ในช่วงตั้งแต่วันศุกร์เป็นต้นไป

ก็จะกลับมาเยือนเมืองไทยของเราอีกครั้ง
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน

ทั้งในพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออก

บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
เราจะได้สัมผัสอากาศหนาวลมเย็น

เราก็จะได้เจอกับสภาพอากาศที่หนาวเย็น
ตั้งแต่ช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาต่อเนื่อง

ว่าในช่วงเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่

ยังไงใครที่จะเดินทางท่องเที่ยว
ในระยะนี้อยากสัมผัสอากาศหนาวเย็น

ว่าเกิดอะไรขึ้นกับสภาพอากาศเมืองไทยของเรากันบ้าง

อุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับ

คือบริเวณที่มีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำกว่า สิบห้า องศาเซลเซียต
ตอนนี้ถอยร่นออกจากเมืองไทยของเรานะครับ

ตามขอบของภาคเหนือฝั่งตะวันออกภาคเหนือฝั่งตะวันตกเฉลี่ยแล้ว
วันนี้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียต
ภาพรวมทั่วประเทศยังคงเป็นสีเขียวนะครับคืออากาศเย็นสบายครับ
แต่ว่าช่วงกลางวันแดดอาจจะร้อนหน่อยนะครับ
เพราะว่าท้องฟ้าโปร่งสูงสุดในบริเวณพื้นที่ภาคกลาง
อาจจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสามสามสิบสี่ องศาเซลเซียต
ในขณะที่ในวันพรุ่งนี้ครับคำนวณต่อไปพบว่า
อากาศหนาวลมเย็นนั้นยังคงปกคลุมบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยอยู่นะครับ
เฉลี่ยแล้วพรุ่งนี้อุณหภูมิมีโอกาสลดลงไปอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า องศาเซลเซียต
ในขณะที่วันศุกร์ครับน่าจับตา
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูพื้นที่สีน้ำเงินดี
สังเกตว่ามีการแผลเข้ามาปกกลุ่มในเมืองไทยของเรามากยิ่งขึ้นนะครับ
ในพื้นที่ภาคอีสานตอนบนภาคเหนือฝั่งตะวันออก
พรุ่งนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันศุกร์
อุณหภูมินั้นก็จะอยู่ที่ประมาณนี้แหละครับ สิบสี่ถึงสิบห้า องศาเซลเซียต
วันเสาร์จะเป็นอย่างไรในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับ
จากเรื่องของอุณหภูมิที่น่าจับตาแล้ว
อีกหนึ่งสถานการณ์ก็คือเรื่องของฝนนั่นเอง
หลายคนกังวลว่าวันหยุดสุดสัปดาห์นี้
ถ้าหากจะกลับบ้านไปเที่ยวบริเวณพื้นที่ภาคใต้

เพราะว่ากลุ่มฝนกลุ่มใหญ่ที่จะมีบทบาทต่อสถานการณ์น้ำในเมืองไหนของเรา
วันนี้คาดการณ์ว่าจะเป็นวันสุดท้ายที่มีกลุ่มฝนเหล่านี้
เคลื่อนที่เข้ามาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็นบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างนะครับ
อย่างที่เห็นก็คือในบริเวณจังหวัดสงขลาปัตตานีนราธิวาสอาจจะหนักหน่อย
แต่ว่าหลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปกลุ่มฝนจะค่อยอ่อนกำลังลง
แล้วก็กลุ่มฝนนั้นจะค่อยเลื่อนกลับไปตกบริเวณทางตอนบนนะครับ
คงจะไม่สามารถที่จะทำให้เกิดน้ำท่วมเหมือนช่วงที่ผ่านมาได้นะครับ
นี่คือลักษณะการเกิดฝนที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไป
หลังจากผ่านพ้นกลุ่มฝนกลุ่มนี้ไปแล้วคาดการณ์ว่า
หลังจากนั้นต่อเนื่องไปจนถึงสิ้นเดือนนะครับฝนก็จะลดลง
นี่คือภาพรวมการคำนวณปริมาณน้ำฝนสะสม สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังจากนี้นะครับ
พบว่าจุดที่จะกลับมามีฝนตกสะสมเยอะก็คือในบริเวณพื้นที่ระนองแล้วก็ชุมพรครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ฝนที่นี้
เรื่องสุดท้ายก็คือมาดูเรื่องคลื่นหน่อยนะครับ
จากการตรวจสอบสถานการณ์คลื่นวันนี้ยังเป็นอีกหนึ่งวันนะครับ

พื้นที่สีเขียวคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
วันนี้ยังปกคลุมในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนล่าง

จะสังเกตว่าคลื่นนั้นจะมาอยู่ในแถวบริเวณทางตอนล่างซะส่วนใหญ่

ชาวเรือที่เจาะเดินเรือยังคงต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับ
แต่ว่าหลังจากวันนี้เป็นต้นไปวันพรุ่งนี้
คลื่นลมในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยจะเริ่มสงบลง
ยกเว้นพื้นที่บริเวณทางตอนล่างนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดสงคลาอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังกันหน่อย

ถึงแม้ว่าตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นกับเมืองไทยของเราก็คือ
สถานการณ์ฝนจะลดลงแต่ว่า
ห่วงนี้อยู่ในช่วงเวลาของการฟื้นฟูนะครับ
เพื่อที่จะรอรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ต่อไป
วันนี้มีภาพความน่ารักของการฟื้นฟูมาฝากนะครับค่ะ
เป็นภาพหนูน้อยที่ออกไปช่วยคุณพ่อคุณแม่
ในการฟื้นฟูในการทำให้
สิ่งแวดล้อมที่เขาอยู่กลับมาเหมือนเดิม
เป็นเด็กที่ไปช่วยงานมูลนิธิ
เป็นมูลนิธิที่มีชื่อว่าสว่างราชศรัทธาธรรมสถาน
ซึ่งอยู่ที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคิริขัน

ได้รับผลกระทบหนักเหลือเกินจากน้ำท่วมครั้งที่แล้ว
โอ้นี่เด็กตัวเล็ก นี่ ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับถือถุงยังชีพนะครับ
แล้วก็ทำหน้าที่เป็นจิตอาสาช่วยแพ็คของแบบนี้นะครับ
โดยเจ้าหน้าที่มูลนิธิเล่านะครับว่า
แรกเด็กก็อาจจะสนุกสนานกับสิ่งที่ได้ทำ
ได้ร่วมกันได้ไปเจอเพื่อนได้จิบจับของจับของเล่นแบบนี้นะครับ
สิ่งหนึ่งที่จะช่วยปลูกฝังให้เด็กเหล่านี้เนี่ยนะครับ

เพื่อที่จะเติบโตไปกลายเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ

พอเวลาน้ำท่วมก็คือพ่อแม่ก็มาช่วยอยู่นี่และโรงเรียนก็อยู่ใกล้มูลนิธิค่ะ
พอเลิกเรียนก็น้องก็เลยมาช่วย
อยากมาช่วยบ้างบางคนก็นอนอยู่นี่ด้วย
ก็ให้ช่วยแบบยกถุงแบบผ้าที่แพ็คแล้ว
แล้วก็ของเล็กอะค่ะเขาอยากช่วยก็เขาก็ช่วยถือไปไว้

รังมาม่านะเล็กแบบตัวเล็กก็ถือได้ก็ถือไปไว้ให้
เขาจะได้แบบเหมือนให้เขาแบบว่าฝึกเป็นผู้ให้กับคนอื่นบ้างค่ะ นี่ไง ค่ะ
ตอนนี้นะครับก็นอกจากคนในพื้นที่แล้ว

ความสมบูรณ์ให้กลับคืนสู่พื้นที่ได้
ก็ถือว่าเป็นแรงใจสำคัญเลยทีเดียว
ทีนี้เดี๋ยวขอเกริ่นไว้ก่อนแล้วกันพรุ่งนี้อาจจะไม่ได้อยู่ที่สตูดิโอ
เพราะว่าจะพาไปชมบรรยากาศตรุจีน

แต่ว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศตรุษจีนนอกสถานที่

ใครจะไปฮ่องกงสุดสัปดาห์นี้ไปตรุษจีน

เราต้องทำเพื่อ นักท่อง เที่ยว ใช่ เอา ง่าย เหรอ
สำหรับใครที่จะเตรียมตัวเนี่ยไปดูบรรยากาศจริงเลยเป็นยังไง
เขาเตรียมตัวอะไรยังไงสภาพอากาศหนาวเย็นแค่ไหน

ครับอันนี้ก็คือรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้ครับผม